ต่อที่คนนี้บ้างค่ะสาวคนนี้นะคะ ตรงข้ามกันเลยค่ะ คุณเมย์พิชญ์นาฏนะคะ ช่วงนี้หัวใจสีชมพูเหลือเกิน
หลังจากออกมาประกาศค่ะว่าฉันไม่ได้แย่งใครมานะจ๊ะ
แล้วก็ข้อความหยอกล้อกันสุดน่ารักตลอดเวลาเลย โดยสาวเมย์ค่ะเผยว่าแฮปปี้นะกับความรักครั้งนี้มาก
เพราะว่าเขาคอยดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่กลัวว่าจะเป็นแค่ช่วงโปรโมชั่นเท่านั้น
แฮปปี้ที่สุดเลย โปรโมชั่น ไม่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนเป็นเพื่อนเขาก็เป็นแบบนี้แหละ
จริงสำหรับในความรักของเมย์คือการให้ทุกครั้งที่เมย์มีความรักเมย์ก็มีความสุขในการทำอะไรน่ารักให้แฟนแต่ละคนอยู่แล้ว
แต่ครั้งนี้ที่ดูมีความสุขมากหน่อยอาจจะเพราะแบบเออเราเราเพิ่งรู้จักว่าอาการที่เป็นคนได้รับมันเป็นยังไง
เรียกว่าบิ๊กเป็นแบบแฟนสาย spoil ใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าเขาเป็นตัวเองเขาไม่ได้ spoil เออก็ใส่ก็ ใส่ spoil ไงก็เป็นนิสัยของเขาแบบชอบ spoil แฟนก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นให้ตลอดละกัน อืม น่ารักจริงๆนะคะ
เป็นกำลังใจให้ความรักของเธอครั้งนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะเข้าไปส่องในความรักนะคะ ก็เข้าไปเลยค่ะแฮชแท็ก
ก็ว่าจะไม่รักนะจ๊ะโอ้ยน่า ชอบนะ create hashtag แต่ละคนแต่ละแฟนเออ ก็หวังว่ารักครั้งนี้จะเป็นรักครั้งสุดท้ายของ ค่ะ